กาแฟบางคนค่ะทานเสร็จแล้วปุ๊บไปไหน
ทิ้ง ใช ถังขยะ ลงเรียบ่ ร้อยนะคะ
แต่มีอยู่หนึ่งคนค่ะที่เขาเห็นค่าของสิ่งที่หลายคนทิ้ง
เขาเอามาทำให้เป็นประโยชน์รักษาสิ่งแวดล้อม
ลดปริมาณขยะเพิ่มอาชีพให้กับชาวบ้าน
และได้ดีไซน์ใหม่โอ๊ยประโยชน์เยอะมากเลย

อธิบายเป็นย่อยลงมาเนี่ยเราอาจจะอธิบายได้ไม่ดี

ชื่อว่าคุณโป๊ปจากแซมแตง
ให้เขามาอธิบายเพิ่มเติมดีกว่าปรบมือต้อนรับคุณโป๊ปหน่อยสวัสดีค่ะ

เพราะว่าแต่ละอย่างนี้เป็นเอกลักษณ์มาก

จุดเริ่มต้น ของแบรนด์นี้อืม
คุณโป๊ปเป็นยังไงมายังไงคะเนี่ย ค่ะ
เราเป็นคนทานกาแฟเป็นประจำครับ
ทีนี้เราก็จะต้องมีการสั่งวัตถุดิบมาทานที่บ้าน
แล้วเราก็จะชอบงานดีไซน์ที่อยู่บนซองครับ
พวกซองพวกนี้จะมีดีไซน์ที่สวยเขาเล่าเรื่องได้ ครบ
ก็เลยสะสมไว้ครับแล้ววันหนึ่งมันเยอะมาก

มีประมาณเป็นลังเลยครับสองลังลังสองลังเลย ใช่ อ๋อ
เราสะสมแล้วทีนี้พอจะทิ้งก็เสียดาย
ก็หาวิธีว่าจะทำอะไรดีให้มันมีประโยชน์อะไรอย่างนี้
ก็เลยปรึกษากับพี่คนหนึ่งที่เป็นช่างกระเป๋า
เราเป็นลูกค้าประจำเราก็ส่งส่งซองพวกนี้ไปให้พี่เขาว่า
ลองทำดูไหมว่าแบบมันจะเป็นกระเป๋าใช้งานได้อะไรอย่างนี้ครับ
ก็ใช้เวลาประมาณสองเดือนครับก็สำเร็จออกมาเป็นกระเป๋า
นี่เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียทำเงินเลยเนาะ
ใครจะไปคิดว่าแบบแค่ถุงกาแฟที่แบบว่าทานทุกวัน เราทิ้งใช่ไหม โอ้ อืมใช่
เอามาเก็บไว้เพราะ มัน มันมันมีเอกลักษณ์เอาแต่ทีนี้ เอาเก็บ ไว้
จุดเริ่มต้นตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้กี่ปีแล้วคุณโป๊ปค่ะ

เริ่มต้นแบรนด์มาสองปี เห็นว่าวันนี้มีจุดเริ่มต้นของแบรนด์
ไหนคะคุณโป๊ปอยู่ตรงไหนคะ
ก็คืออันนี้จะเป็นซองล็อตแรกเลยครับที่เราผลิตสำเร็จ

ก็แจกจ่ายเพื่อนครับว่าให้ลองใช้กันว่าเป็นยังไงบ้าง
ไว้เป็นที่ละลึก ซึ่งก็จะใช้ทุกวันครับ
ทนมากเลย แข็งแรงครับ กันน้ำกันชื้น

อาจจะเยินหน่อยแต่ว่าแข็งแรง
ยิ่งเยินเขาเรียกว่ายิ่งมีคุณค่า

กระแสก็ในช่วงแรกอาจจะแผ่วครับ

มันยังไม่มีใครที่เอามาทำแล้วก็
เราก็จะมีกลุ่มคนที่เป็นคนกาแฟ
แล้วก็งานที่ ชอบสิ่งแวดล้อม

ก็คือเขาจะช่วยกันผลักดัน

แล้วเขาบอกว่าต้องเป็นแบบเป็น

เป็นเอกลักษณ์ เป็นเอกลักษณ์แล้วก็ชิ้นเดียวในโลกเลยใช่ไหมคะ

เป็น signature ที่แบบว่าคนเนี่ยชอบมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ย

เป็นเป็นรุ่นแรกของเราที่ขายดีเลย

จริงเรื่องของบรรจุภัณฑ์กาแฟครับ

ซึ่งเขาจะให้ความสำคัญเรื่องของ

พวกนี้เราจะมีเรื่องราวของแหล่งเพาะปลูก
เรื่องของเกษตรกรเรื่องของกระบวนการต่าง

อันนี้ดิฉันลองอ่านดูนะหยิบมา
หนึ่งตัวอย่างนะน้องแป้งนะคุณโป๊ปนะ

ก็เป็นเมล็ดกาแฟที่นำเข้ามาจากฮอนดูรัส
แต่ว่าเป็นแบรนด์ไทยที่คั่วจำหน่าย นี่
เขาก็จะบอกว่ามาจากหมู่บ้านอะไร
การหมักแบบไหนการคั่วแบบไหน

เยี่ยมชมกันหมู่บ้านกาแฟ
การทำการทำกาแฟอะไรอย่างเงี้ยได้ค่ะ

เลย นะ โอ้โอ้ก็จะมีเป็นแบบแบบนี้ แล้วก็เป็นอู้ เยอะนะ ใช่ ครับก็

สองร้อยห้าสิบ ครับ ใช่ เขาเรียกว่าอะไรไม่แพงเลยอะ

อันไหนผลตอบรับดีที่สุดคะ อืมก็

ก็คือเราสามารถห้อยคอหรือว่าพก ติดตัวได้

คนอย่างเราอะไรนิยมมากที่สุด

ก็ อันนี้ ยังไงก็อันนี้ ใช่

เอาไว้ใส่อุปกรณ์กาแฟครับ

บางคนต้องไปนอกบ้านต้อง ไปไกลอะไรอย่างนี้พกติดตัวได้ครับ
เข้าใจคนรักกาแฟคนชงกาแฟ ใช่
การรักษาสิ่งแวดล้อมยังไงครับพี่โป๊ป ค่ะ
ซองตัวนี้ครับเขาผลิตมาจากเทคโนโลยี
ขั้นสูงมากครับคือมันจะเป็นด้านนอกเป็นพลาสติกฮะ

เก็บซองเพื่อที่จะเก็บเมล็ดกาแฟเนี่ยครับให้ นานๆ ค่ะ
คือเก็บอย่างดีจริงๆได้เป็นปีเลยครับ
ใช่ ขอดูตามตามที่คุณโฟ
อ่า แต่ว่าพอเรามา เป็นกระเป๋า อ่าเป็นแบบ นี้น่ารัก
เราก็จะใส่ซับในให้มันใช้ง่ายแล้วก็แข็งแรงขึ้นครับ

แต่ด้วยด้วยความเก่งกาดของบรรจุภัณฑ์นะครับ ฮะ
การทำลายอะมันจะต้องทำได้สองทางก็คือฝังกลบ กับ เผา อ่า ค่ะ อืม
ฝังกบพวกนี้เราจะใช้เวลาย่อยสลายนานกว่าพลาสติกทั่วไปครับ

เท่าอย่างถุงฝาขวดหลอดแก้วพวกนี้จะใช้เวลาประมาณ

แต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวนี้ นานกว่าครับ ถุงกาแฟล่ะ

ทีนี้ถ้าเกิดเราเผาเนาะเราเผาแบบผิดวิธีอะครับ
ตรงนั้นจะเป็นการเผาป่าของ ต้นไม้ ใบไม้กิ่งไม้ที่เป็นธรรมชาติหนักมาก ค่ะ

เอาคุณโป๊ปจากผลิตภัณฑ์ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าตอนนี้
หลังจากนี้ไปจะต่อยอดมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะ

เราก็จะมีการ collab กับหลาย ๆ แบรนด์
ก็จะมีสินค้าที่มันหลากหลายขึ้นที่มันนอกเหนือจากกระเป๋า
ดีครับ เป็นประโยชน์มากเลยอะคุณปุ๊กขอช่อง
หลายคนบอกเห็นแล้วอุ้ยไม่ไหว อยากได้ตอนนี้ อยากได้จังเลย

มีช่องทางนี้ช่องทางเดียว
ก็จะมีการออกอีเวนต์หลักก็จะไปกับงานกาแฟ
งาน Art and Craft แล้วก็งานเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม

ครับก็ปลายปีนี้ครับเรามีงานใหญ่เป็นงานกาแฟ

ที่เราปีหนึ่งเจอกันสองครั้งครับ
โอ้โหน่าไปมากเลยทีเดียว
หลายช่องทางนะคะที่คุณ โป๊ปได้บอกไปเนี่ยนะคะ แหม ค่ะ อืม
เห็นแบบนี้แล้วรู้ประโยชน์
ว่าเขาเป็นวัสดุที่ดีกันน้ำ
แล้วยิ่งคุณโป๊ปมีแนวคิดว่าเอามาทำแบบนี้
ช่วยลดปัญหาสิ่งแวดล้อม
ลดการทำลายขยะที่มันยากเหลือเกินเนี่ย
ดีใจจริงที่มีผลิตภัณฑ์แบบนี้นะคะ
วันนี้ก็ ขอบคุณคุณโป๊ปด้วยนะคะ ใช่ค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ